ผมรู้ว่าคุณโหลดแล้ว ผมกำลังจะโหลด

กวัย ที่รัก สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ สวัสดีครับ
ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมโชว์
ที่เรียกได้ว่าหวานที่สุดในประเทศไทยของเรา
ศึกสุดที่รัก
วันนี้นะครับสุดที่รักของเรานะครับจะมีผู้แข่งขันนะครับ
ที่ผ่านด่านทั้งหมดสามศึกของเรานะ

ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสุเทพและภรรยา
สุเทพศรีใสฉายาตลกหน้าผี
ที่มีดีที่ความสามารถ
ถึงหน้าไม่หล่อแต่ใจหล่อเกินร้อย

คุณป๊อปดวงหาไทยศรีเหรา

มุ่งเข้าชนไม่สนคนนินทา
ทุ่มเทความรักหมดหน้าตัก
จนฝ่ายหญิงต้องตกหลุมรัก
เพราะความดีนี่แหละครับ
นอกจากหน้าตาผมจะไม่แพ้ใคร
และภรรยาผมก็สวยไม่แพ้ใคร
มั่นใจครับวันนี้ผมได้เงินล้านกลับบ้านแน่นอน

วันนี้รู้ลึกรู้หมดรู้หมดทุกเรื่องค่ะ

วันนี้เราสองคนจะมาเอาล้านค่ะ
นี่แหละครับคู่รักคู่ที่หนึ่ง
ที่จะมาเข้าร่วมศึกพิสูจน์รักในวันนี้
สวัสดีครับพี่สุเทพ

บอกแล้วผมจัวไว้ให้คุณอย่างหล่ออย่างสวย
เพราะไม่ต้องจั่วหน้าตาผมก็รออยู่แล้วครับ

อีกคู่หนึ่งของคุณที่ต้องมาแข่งกันเนี่ยนะครับ

ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเห็กเพาะและสามี

ตลกหญิงผู้มากความสามารถ
มาพร้อมกับสามีดีกรีพระเอกลิเก
คุณกบจิรวัตรวัดจินดาสิริ
แต่ด้วยความรักที่มีมากกว่า
เลยต้องคว้ามือกันไว้ไม่ให้ไปไหน
นอกจากรักคือให้อภัย
เลยทำให้ยังรักกันเหมือนเดิม
บอกคู่ต่อสู้ตรงนี้เลยว่าถ้าไม่แน่จริง
รีบม้วนเสือกกลับบ้านไปได้เลย

อึดของภรรยาผมน่าจะเอาอยู่
นี่แหละครับคู่รักคู่ที่สอง
ที่จะเข้ามาร่วมศึกพิสูจน์รักในวันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแหม

เผื่อจะได้แบบเดี๋ยวจะทะเลาะกันว่าจะแย่งเงินล้าน

ครับผมอันนี้คุณฝรั่งครับ

คุณไปได้ภรรยาคุณที่ไหนจากกองประกวด

ใช้เวลามองตามองหูมองปากมองจมูกกัน

เวลาคุณมองเขาคุณต้องใช้เวลานาน

เวลาคุณป๊อปมองคุณเนี่ยก็ใช้เวลาแป๊บเดียว

ต้องถามว่าพี่ป๊อปเนี่ย เออ

พี่ป๊อปเผลอจับฉลากได้ที่งานวัดใช่ไหมคะ?

ทำไมเรา พี่เขาจิตใจดีนะ เห็นหน้าอย่างเงี้ยพี่วิลลี่

ผมได้แต่เบ้าหน้าอย่างเดียว
นิสัยผมไม่ดีไม่หล่อเท่าเขา

เหมือนกันคู่นี้เนี่ยจริงคุณคุณรักกันมานานกี่ปีแล้วเนี่ย
เลยนี่เขาเจอตั้งแต่สิบสามแล้วคุณ

ลานจอดรถไป แล้วก็คือพอตอนที่อยู่เนี่ยพอเราเริ่มได้เสียเป็นผัวเมียกันเนี่ย

แล้วแม่ยกเนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นแม่ยกมีอายุหน่อย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะแม่ยกอายุสิบเจ็ดสิบแปดเลยนะ
แต่ของผมก็จะเป็นพวกแบบนักศึกษา
เหรอแม่ยกเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ

แล้วดวงคุณดีจังเลยอะ แม่ผมมาผิดทางจริงเลย ใช่
อะไรที่แบบเราเนี่ยเป็นนางโจ๊กแล้วเรารู้สึกว่าเราต่ำต้อย
ด้อยค่ามากเลยแล้วก็หึงเขาด้วย หึงหึง

จุยเลยอะ ไอ้นี่ที่บอกว่าตอนเล่นลิเกที่แบบว่าหลงเสียงนาง

อะไรนะ พี่เป็นพระเอกเวทีมันจะต้อง

อ่าไม่ ลาลาลาลาลาลาลาลา สมมุติ

กำลังฟังเสียงผีโพงอยู่ใช่ป่ะ

โอเค

เอียงหูก็รู้ว่าควาย ไม่ใช่
เดียวเลยเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารู้ใจ
ใส่ใจกันขนาดไหนกับศึกแรกของเรานะครับ
ศึกลิ้นกับฟันไปดูกติกาดังต่อไปนี้ครับ
กติกาศึกลิ้นกับฟัน
สองคู่รักที่ร่วมรับคำท้าจะ
ผ่านบทพิสูจน์กับสามคำถามทายใจ
ที่ต้องถูกต้องและตรงกัน
คู่รักคู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่า
ก็รับหัวใจสะสมไปเลย

เราจะมีการดูกันว่าพวกคุณเนี่ย
จะรู้ใจใส่ใจกันจริงหรือเปล่า

เราจะมาเริ่ม ที่พี่สุเทพก่อนเลย

คำถามเราไม่ถามคุณวิเคราะห์กันเอง

ลองวิเคราะห์ดูซิว่าคำถามมันคืออะไร
ระหว่างข้อหนึ่งแกล้งเพื่อน
หรือข้อสองเพื่อนแกล้ง
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณเนี่ย
จะตั้งคำถามอันไหน

เดี๋ยวไม่ใช่มันแหละมึงเนี่ย อันไหนที่ภรรยาของคุณจะเลือกแล้วมันคำถามมันเกี่ยวข้องกับอะไร ชัวร์เปล่า อันนี้ผมรู้แล้ว
ผมรู้แล้ว เพราะว่าแกล้งเพื่อน แกล้งเพื่อนเท่ากับชีวิตที่เราสะสมกันมา สองหมื่นกว่าปีเนี่ย สองหมื่นเฮ้ย คุณอยู่คนเดียว
สองหมื่นกว่าปีอะ แต่หุ่นให้นะสองหมื่นกว่าปีเนี่ย ผมอมตะครับผมกินบัวหิมะเข้าไป คือแกล้งเพื่อนคงไม่มี บัวหิมะ ไม่
เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเขา อ่าฮะแต่ถ้าเพื่อนแกล้งเนี่ย ไม่เคยเจอเลย เออ

ซุปเปอร์โจ๊กออกไป ตึงตังตึงตังเห็นปุ๊บปิ๊ง
จะขึ้นรถ ผม จับประตู จับประตู ขอเบอร์เอามือ ฟ้า มือ งามๆ พอเราจะ ปิดปุ๊บ
มือมือเนี่ยมือเหี่ยวเหี่ยว มือมาจับประตู
ไม่ให้ปิดจับปุ๊บแล้วขอเบอร์แล้วเราให้ไหม ไม่ให้ค่ะ เขาไม่ให้ไม่ให้แล้วผม
ก็อ่า อานามบัตร ควัก งั้นนำบัตรพี่
หลายคนไม่รู้ว่าเราเป็นพี่น้องกัน

แต่ผมคิดว่าเพื่อนแกล้งเนี่ย
มันเป็นข้อที่นำพาให้ผมได้มาเจอกับเขา

ก๊อฟครับคุณให้คำตอบไปแล้วเปิดดูเลยครับ

ให้ฟังนิดนึงครับว่าจริงแล้วคำถามมันคืออะไรครับ
สาเหตุที่ทำให้คุณได้คุยและสารสัมพันธ์กับคุณสุเทพ
ได้คุยและสารสัมพันธ์กับคุณสุเทพมาจากเพื่อนแกล้ง

เพราะอะไร มาเล่าตรงนี้นิดนึงครับคุณบ๊อบ

หลังจากที่พี่เทพเขาบอกไปค่ะที่ว่ายื่นเบอร์ไปแล้วให้เบอร์ไว้
แล้วพอหลังจากนั้นรู้สึกจะ สี่ห้า เดือนเลย พี่วิลลี่ครับ
คือสี่ห้าเดือนไม่ได้เจอกันไม่ได้อะไรเลย
แล้วอยู่ดีเพื่อนคนนี้ก็มาบอกว่าเฮ้ยอยากดูตลกอีกแล้วจะไปดูตลกกัน ครับ
เราก็กลัวแล้วไม่ได้อย่างนั้นไม่นั่งข้างหน้าแล้วนะขอริมริม
ริมดีกว่าเดี๋ยวไปจ๊ะเอเจอกันอีกทีเราจะ
เพราะว่าคราวที่แล้วเขามาให้เบอร์โทรศัพท์ไงแต่ป๊อปไม่ได้เก็บไว้
แล้วพอเล่นลงมาเสร็จรู้สึกจะเที่ยงคืนเดินลี่มาเลย

เราก็เฮ้ยยังไงอะ อุตส่าห์นั่งมุมแล้วนะมันยังเห็นอีกดูสิ ตรง
ตรงๆมาที่เราแล้วมาหยุดกึ๊กป๊อป
รอพี่ก่อนนะเดี๋ยวตีสองพี่กลับมาจบที่พระรามเก้าอีกหนึ่งรอบ

ก็คือฉันโทรบอกพี่เขาเองแหละว่า
เราจะมาดูตลกแล้วจะนั่งโต๊ะนี้โต๊ะนี้

แล้วตอนนั้นพี่สุเทพพอรับสายโทรศัพท์เข้ามา
บอกว่านัทจะเจอโต๊ะนี้โต๊ะนี้เป็นยังไงบ้างของเรา

คิดว่าเขาอะคิดว่าเป็นเขาโต จริง ค่ะ

โทรไปพอเลิกเสร็จปุ๊บเขาก็เออก๊อฟ

ถึงกันไปปุ๊บป๊อปหันไปเห็นปุ๊บ
เห็นบอกว่าคุณแม่ก็ไม่ปลื้มเหรอหรือยังไง

แล้วจะได้แฟนทั้งที

แต่สุดท้ายมันเห็นบอกว่าขอเลิกกันบ่อยมากเลย

สิ่งรอบข้าง ใช่เราเองพอเราได้มาอยู่สังคมเขาที่เป็นตลก
ด้วยเวลาทำงานด้วยการใช้ชีวิตเราก็
เราก็ไม่เคยเจอมันก็หนักสำหรับเรา
แน่นอนเลยครับอุปสรรคในชีวิตนี่ต้องเจอกันหลายแบบ

แล้วมันเป็นชีวิตที่แบบค่อนข้างจะตรงข้ามกัน
กว่าจะมาเจอกันได้เนี่ยมันก็ต้องมีความพยายามอย่างมาก
แต่สุดท้ายคุณก็อยู่ด้วยกันจนทุกวันนี้

และในข้อแรกคุณสุเทพก็โชว์ความรู้ใจ
ทายถูกนำไปก่อนหนึ่งคะแน
ตอนนี้ก็ต้องมาดูอีกคู่กันบ้างล่ะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำตอบกันนะครับว่าคำถามมันคืออะไร
พร้อมแล้วคำตอบถามว่า

คิดว่าคู่รักของคุณนั้นจะเลือกอะไร

ยอดรักกับสายันถ้าผม อ่าครับ เรียกไวพจน์

มันมาอีกแล้วพี่มันมาอีกแล้ว

ไอ้หมวกเหลืองนี่อยู่ดีๆมาพอพี่หันหลังปุ๊บมันมาเลยอะ
งามไส้ งาม เออ
ระหว่างยอดรักกับสายันผมมั่นใจว่า
เขาจะต้องทายเกี่ยวกับว่าผมชอบร้องเพลงของใคร

ตั้งแต่ผมเล่นลิเกมาเนี่ย ผมขอตอบได้เลยว่าผมร้องเป็นแต่เพลงของพี่เป้า อ่า

คิวบู ลิเก

นะฮะคุณก็เลยคิดว่าคำถามถามว่า

ผมชอบร้องเพลงแนวของใคร
ไม่ได้คิดว่าเขาจะถามว่าเขาชอบร้องเพลงอะไรหรือเขาชอบเพลงของใคร
หญิงเป็นไปไม่ได้หรอกจะมาชอบเพลงผู้ชายอะโดยมากอะ เหรอ?

เอาละครับเขามีคำตอบอยู่แล้วนะครับพร้อมนะฮะเรามาดูกันครับว่าเขาใจตรงกันใส่ใจกันจริงหรือเปล่า
ยกครับ
โอ้ ไม่ใช่อะมันไม่ใช่อะโอ้ยมาเคลียร์เลยมาเคลียร์แล้วเหตุคำถามจริงๆแล้วถามว่า

ใช่ครั้งแรกที่ได้เจอกับคุณกบ

ดูสิรู้ได้ยังไงอะ เออไอ

เดี๋ยวก่อนสิเรายังดำเนินรายการอยู่เลย
ตอนนั้นคุณชื่อว่าเชอรี่ยอดรัก ใช่

คำว่ายอดรักเนี่ยก็คือเป็นชื่อในวงการลิเก

คือเชอรี่เนี่ยเป็นชื่อตั้งแต่แม่ตั้งให้อยู่แล้ว

จะเข้ามาเป็นก่อนจะเข้าวงการมาเป็นเห็ดเพาะอย่างพี่เทพอย่างเงี้ย
เห็นเห็นหนูมาตั้งแต่เด็กก็จะเรียกเอ้ยลี่ลี่ก็จะเรียกกันอย่างนี้

แล้วก็ตอนเล่นลิเกก็ใช้ใช้ชื่อว่าเชอรี่
จนมาเข้าวงการเนี่ยก็คือป่าโน้ตตั้งให้ว่าเป็นเห็ดเพาะ

แล้วตอนเจอกันคุณสองคนเจอกันครั้งแรกเนี่ย

หนูอะหนูน่ะคือเห็นเขาเขาหล่อมากหนูจะอาย

นี่นี่เป็นเป็นการการเขาเรียกว่าอะไรนะการ

พวกเขาจะเป็นแก๊งแบบพระเอกลิเกหล่อมาก

แม่พุ่มพวงไงพอขึ้นมาร้องสักพักเขาเริ่มเดินมาแล้วแบบ ยักคิ้วนี่ยักคิ้วแบบเมื่อก่อน ยักคิ้ว เขามาอยู่มาดูคุณ ข้างฉากแล้วมียักคิ้วให้นิดๆอย่างนี้ มาดูข้างฉากเลย
แล้วยังไงอะเราใจสั่นเลยสิ ใจสั่นมากเลยอะ แล้วเขาก็ถามว่า ชื่ออะไรอะเราก็บอกชื่อเชอรี่ค่ะ เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย
หนูไปนั่งสอดไส้หนังสือพิมพ์ สอดไส้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐอะ ใช่เวลาไม่มีงานลิเกเนี่ยให้ลิเกไปนั่งสอดไส้หนังสือพิมพ์ได้วันละห้าร้อยบาท แล้วอ๋อเหรอ เออ
เขาก็ไปนั่งสอดด้วย สอดไปเขาก็มาถามเราว่า พี่เธอถ้าเกิดพี่ชอบลี่แล้วเราเกิดได้กัน
สองปีข้ามถนนรถ

และในข้อนี้คุณกบก็ตอบผิด
ไม่ได้คะแนนไปต้องมาแก้ตัวกัน
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังสถานการณ์กันครับ

คุณคิดว่าสามีของคุณจะเสกให้คุณเป็นสัตว์อะไร

กระต่ายน้อยแสนสน

นางแมวยั่วสวาด
เอาทีมนี้ก่อนทีมนี้นี่ท่าทางเขาจะเข้าใจกัน
พร้อมนะครับผมจะให้คุณยกพร้อมกัน
และในคำถามนี้ก็ต้องมาเดาฝ่ายชายกันละครับว่า

ร้องหนึ่งกับหนึ่งครับ
ฝั่งนี้เดี๋ยวดูนะว่าจะตรงกันหรือเปล่า
จะตอบอะไรก็ให้เหตุผลกันดีๆหน่อยนะครับ

โอ้โห ถูกใจจริงๆ

ตรงข้ามกันเหลือเกินฝั่งนี้เป็นกระต่ายน้อยแสนสนเพราะอะไรครับ

อันนี้ตอบถูกจริงแล้วมันเป็นสเปคคุณเหรอ?
ครับผมก็ก็ก็ความเป็นไปได้ไงที่จะให้มันเป็นนางแมวยั่วสวาทเนี่ยมันคงไม่ใช่หรอก
ไม่มีเหรอ ไม่ต้องมาถามฝั่งนี้ถ้าเกิดว่านางแมวยั่วสวาทนี่ทำไมถึงเป็นทางนี้ ไม่มี
ทางนี้นี่มีเต้นเซ็กซี่ให้สามีมีอะไรอย่างนี้เหรอ
ทุกคืน ทุกคืนเลยเต้นเชอรี่พิงค์ทุกคืนเลย

ดีดีดีดีดี
เป็นอย่างนี้เลยเรามาดูกันดีกว่าครับว่าถ้าทั้งสองคนเนี่ยนะครับ
เป็นกระต่ายน้อยหน้าตาจะเป็นอย่างไรหรือว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นนางแมวยั่วสวาดหน้าตาจะเป็นอย่างไร
เอาวันแรกก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นนางแมวยั่วสวาทนะของคุณป๊อปนะ เป็นอย่างนี้

เออ พี่แต่งไปแต่งมานี่หุบปาก

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระต่ายน้อยนี่ต้องหน้าตาแบบนี้ฮะกระต่ายน้อยแสนสนนี้

แล้วถ้าเกิดว่าของคุณเห็ดเพาะนี่เขาบอกว่าให้เป็นนางแมวยั่วสวาทใช่ไหม

ถ้าเกิดว่าเป็นกระต่ายน้อยนะฮะดีแล้วที่คุณไม่เลือกครับเพราะกระต่ายน้อยของเห็ดเผาะจะเป็นแบบ

พุงเท่านี้เลยเหรอเอ๊ะทำไมคือคือถามว่าทำไมพุงกับนมเท่ากัน
คือหนูไม่อยากให้มันเสียเปรียบแล้วไม่อยากให้ใครเสียเปรียบไง
ไม่เอาบางทีก็ชอบพุงบางทีก็ชอบนมเอาเป็นว่ามันเท่ากันไปเลยแล้วกัน

แต่ถ้าเกิดคุณเป็นนางแมวยั่วสวาสครับมันเหมาะกับคุณเหลือเกิน

เดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อนะครับกับศึกสุดที่รักเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ